มีลีลาการโชว์สเต็ปแดนพร้อมกับเสียงเพราะให้กับแฟนได้ติดตามกันอีกแล้วนะจ๊ะ

คือออกงานอีเวนต์รับทรัพย์ไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ

แถมงานนี้เจ้าตัวยังอัปเดตถึงเรื่องผลงานด้านจอเงินถึงสามเรื่องคุณผู้ชม

นี่เป็นนักร้องนะจ๊ะแจ้งเกิดมาจากการเป็นนักร้องแต่จะเป็นนักแสดงแล้วตอนนี้นะ คะ โอ้โหไม่ ธรรม
โหเธอบอกเลยนะว่าครั้งนี้เนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นการแสดงครั้งแรก
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เตรียมจัดคิวถ่ายทำภาพยนตร์ประมาณช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ
พร้อมกับไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมอีกด้วยเธอบอกแบบนั้น

น่าจะถ่ายประมาณเดือนตุลาค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่เราไม่ได้รับงาน
ได้บทมาแล้วค่ะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยลำไยยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเพราะว่าตอนนี้บทอยู่ที่อาจารย์
ก็ถือว่ามากอยู่นะคะว่าเป็นการเล่นหนังครั้งแรกไม่เคย
ตอนนี้ยังค่ะแต่ว่าน่าจะเร็วนี้แหละค่ะก่อนที่เราจะถ่ายทำ
เราทำแล้วมีความสุขก็โอเคค่ะไม่หนักเกินไป
อ่าทำแล้วมีความสุขแล้วไม่หนักเกินไปนะ
โอ้โหต้องบอกว่าเธอนี่มีประสบการณ์หลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการโชว์ตัว
และนี่กำลังจะมีผลงานด้านการแสดงซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอด้วย
ใครที่เป็นแฟนคลับของผู้สาวขาล้อลำไยหายทองคำต้องรอติดตามนะ
เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเธอด้วย

ไม่เรียกว่าผู้สาวขาขึ้นก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วล่ะ